ไปต่อถึงเรื่องการฮั้วประมูลโครงการของรัฐ หนึ่งพันห้าร้อย กว่า
โครงการที่ผ่านมา เจ็ดพัน กว่าล้านบาท
คุณผู้ชมวันนี้พรุ่งนี้มารือนี้สามวันนี้นะคะ
เขาจะเรียกบริษัทที่เคยไปยื่นซองประมูล
เคยไปรับซองประมูลสิไปซื้อซองประมูล
แล้วเดี๋ยวจะเอามาถามซิว่าอ้าวในเมื่อคุณไปซื้อซองมา

เพราะอะไรมันมีการจ่ายเงินอะไรหรือเปล่า

เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมก็มาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะ

คือโครงการก่อสร้างถนนทางหลวงหมายเลขสามเจ็ดห้า

สายตำบลลำลูกบัวไปบรรจบกับทางหลวงหมายเลขสามสี่
โครงการใหญ่นี้งบประมาณเท่าไหร่นะ
กับสามร้อยห้าสิบล้าน เมื่อเช้าค่ะมีการเรียก ใช่ครับ
บริษัทที่มีประวัติซื้อซองประกวดราคา
ก่อสร้างทางหลวง ทั้งหมด ยี่สิบ บริษัท
จากที่ไปซื้อซองเนี่ยสามสิบเอ็ด บริษัทเอามา ยี่สิบ บริษัทก่อน
เดี๋ยวจะได้มาคุยเดี๋ยวจะได้มาถาม
ประเด็นหรือว่าหัวข้อที่จะถามเนี่ยก็คือเอาทำไมล่ะ
ในเมื่อบริษัทคุณซื้อซองประกวดราคา
ทำไมคุณไม่ร่วมการประมูลทำไมไม่เข้าร่วมเสนอราคา
นี่มีการเรียกสอบทั้งหมด ยี่สิบ บริษัทที่ว่าในฐานะพยานนะคะ
ส่วนกลุ่มบริษัทที่ต้องสงสัยว่าเข้าข่ายหัวประมูลเนี่ย

แต่ถ้าเกิดว่ามีการสืบสวนสอบสวนแล้ว
แล้วไปเจอพยานหลักฐานต่างเพียงพอที่จะกล่าวหาได้
สเต็ปต่อไปเลยคือการออกหมายเรียกให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาตามขั้นตอนของกฎหมาย
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมคดีหัวประมูลเป็นคดีที่ต้องใช้เวลาเลย
ต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริงทั้งเรื่องงานเอกสารเอ่ยงานงานการเงินเอ่ย
จนถึงการจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็อนุมัติงบประมาณ
ดังนั้นหลังจากนี้นี่ต้องให้เวลาหน่อยนะคะ
ถึงจะรู้ว่าสรุปแล้วนี่มันเป็นยังไงนะคะครับ